บอกว่าถูกกลุ่มคนร้ายเป็นผู้ชาย

ได้รับบาดเจ็บอยู่แถวคอนโดแจ้งวัฒนะ
โดยเขาบอกมีการอ้างชื่อถึงน้องเนย
แล้วก็เป็นอดีตแฟนของเก่งลายพราง
บอกว่าน้องเนยเนี่ยเป็นนกต่อ
ล่อให้เขาเข้าไปในคอนโด
แล้วก็บอกให้ผู้ชายมารุมทำร้ายเขาอีกที
อันนี้เป็นภาพอดีตอดีตคนรู้ใจ

คนที่มีรอยสักเยอะเก่งลายพรางนะคะ
รู้ตัวกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุแล้ว
น่าจะเป็นวัยรุ่นทั้งหมดเลยนะคะ

ให้พาลูกหลานมามอบตัวนะคะ

เมื่อสักครู่นี้นะคะชื่อว่านายวุฒิชัยดาวเรือง
คุณเป๋าอายุยี่สิบห้าปีเข้าแจ้งความว่าถูกกลุ่มคนร้าย
ใช้มีดฟันได้รับบาดเจ็บ
ห้องพักชั้นแปดแถวถนนแจ้งวัฒนะ
โดยบอกว่ามีน้องเนยเน็ตไอดอล
ตแฟนสาวของเก่งลายพรางเป็นนกต่อ
นายวุฒิชัยเปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้น
บอกว่าวันที่เกิดเหตุไปเที่ยวสถานบันเทิงแถวรามอินทรา
ไปพบกับกลุ่มของนางสาวสายทานยิ้มอำภัย

โดยเขาได้รู้จักน้องเนยมาก่อน
จนกระทั่งเที่ยวกันในสถานบันเทิงเดียวกันเนี่ย

เนยมาชวนให้ไปนั่งดื่มต่อ

ครั้งแรกเขาบอกเขาปฏิเสธไปนะไม่ไปน้องเนย
แต่ทีนี้เขาบอกว่าน้องเนยดูขยันขยอเป็นพิเศษ
เขาก็เลยโอเคตกลงไปดื่มกันต่อ
เนยพาขึ้นไปบนคอนโด
ซึ่งเป็นห้องของเพื่อนน้องเนยบอกแบบนี้
หลังจากนั้นมีกลุ่มวัยรุ่นประมาณสิบคนเดินเข้ามาในห้อง
มีการพูดคุยกันก่อนที่น้องเนยและกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมด
จะขอตัวกลับกลับไปพร้อมกับน้องแนนอีกคนนึง
ซึ่งเป็นอดีตแฟนสาวของตัวเองด้วย
เมื่อทั้งหมดกลับไปประมาณยี่สิบนาทีเขานั่งดื่มต่ออยู่ในนั้นนะ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเดิมนั่นแหละกลับเข้ามาใหม่
พร้อมกับในแบงค์ซึ่งในแบงค์เนี่ยเป็นคนที่เคยมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อน
แต่ไม่ได้เจอตัวนะเขาทะเลาะกันทางเฟซบุ๊ก
มาก่อนแล้วประมาณหนึ่งเดือนเนื่องจากเข้าใจผิดว่าไปจีบน้องแนน
จากนั้นทั้งหมดนะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ
เคยคุยกันมาแล้วในเฟซบุ๊กแต่ตอนนี้ไม่คุยหมดเวลาคุยแล้วนะคะ
เข้ามาที่ใบหน้าเลยค่ะรุมทำร้ายร่างกาย
ใช้มีดฟันที่ศีรษะเห็นแผลเต็มหัวเลยนะคะ
จนเขาบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงอยู่คนเดียวถูกรุมแกล้งตายดีกว่านะคะ
กลุ่มคนร้ายก็เลยยอมกลับออกไป
ส่วนสาเหตุที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาบอกกับบอกกับตำรวจว่า
น่าจะเกิดจากไอ้เมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วนี่แหละที่เคยโต้เถียงกันในเฟซบุ๊ก
และตอนนั้นโตเถียงเป็นเรื่องของเชิงชู้สาวและใช้คำท้าทายว่า
เมียมึงขออนุญาตนะคะอุ้ยพูดไปแล้ว
เมียมึงก็เหมือนเมียกูพร้อมยืนยันว่า
น้องเนยเป็นคนชวนและขยันขยอให้มากินต่อที่ห้อง
ก็คือเขาบอกว่าน้องเนยนี่แหละน่าจะเป็นนกต่อที่ล่อเขาให้มาถูกทำร้าย
ก็เลยมั่นใจว่าน้องเนยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแน่นอน

พันธุ์ตำรวจเอกอำนาจอินทรสวนผู้กำกับการสนบางเขนระบุว่า
ตอนนี้ตำรวจทราบกลุ่มคนร้ายแล้วเป็นวัยรุ่นค่ะ
เป็นเยาวชนอยู่เลยโดยอยู่ระหว่างประสานกับผู้ปกครองให้มามอบตัว
ส่วนกรณีที่พาดพิงพาดพิงไปถึงน้องเนย
วันนี้ตำรวจก็ได้ติดต่อให้เข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะ
และสั่งการให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำอย่างละเอียดอีกด้วย
เพื่อรวบรวมทำสำนวนหาตัวผู้ก่อเหตุรวมถึงความเชื่อมโยงต่อไปค่ะ